ขับรถไม่ยอมหลบรถพยาบาลนะ
ไม่รู้ว่าคนที่ขับรถ

แต่ถ้าเกิดว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะ
คุณผู้ชมดูคลิปเต็มกันก่อนค่ะเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟัง

เออทำไมไม่หลบอะ

ข้างซ้ายก็ว่างอะ เออ

รถพยาบาลต้องเบี่ยงออกมา

คุณดูนะมันว่างมากอะเห็นไหม
มันว่างมากถึงขนาดว่าจอดข้างทาง

ขับไปต่อได้อะ ผมให้หมดหม้อเลยอะ

เขาอดรนทนไม่ไหวเพราะเขาทนดูมานานแล้ว
สุดท้ายต้องยกมือถือมาถ่ายคลิป
กลายเป็นคลิปให้เราได้เห็นว่า
ยังมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมจริงนะคะ

เป็นรถของโรงพยาบาลศรีชนนะคะ

คือขับรถแบบนี้ก็ได้เหรอ

คุณก็เร่งเครื่องไม่ให้รถพยาบาลแซง

ถ้ารถเราไม่เบี่ยงขวาไปบังรถคุณไว้
รถพยาบาลคงไม่ได้แซงไปสินะ

ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ให้เราได้เห็นนะคะ

ร้อยทั้งร้อยคนตำหนินะตำหนิ
ถึงพฤติกรรมคนขับรถเก๋งคันนั้น

เพราะขับรถกีดขวางรถพยาบาล

แต่ถึงขั้นว่าเจตนาของคุณเนี่ยไป
รถขวางแล้วทำให้ใครคนหนึ่งในนั้น

คุณกลายเป็นฆาตกรเลยนะคือ

ความผิดมันก็หนักขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น

แต่อย่าทำเป็นอย่างนะคุณผู้ชมครับ

เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินเสียงรถพยาบาล

แล้วคือรถพยาบาลเนี่ยทั้งเสียง